คุณผู้ชมคะขึ้นแท่นเมียหลวงยืนหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับพี่ธัญญาธัญเรศของเราค่ะล่าสุดค่ะ
เธอไม่หยุดแค่ออกมาพูดนะคะเธอตั้งเพจเลยค่ะ
เพจเหมาะกับเรามากเมียยืนหนึ่ง
เลขหนึ่งคือยืนคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
เคสแหละที่แบบสามีที่บ้านไม่น่ารักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากจะมาปรึกษา
นางก็โพสต์ข้อความแบบแซ่บก็ด่าเมียน้อยแหละ
เมียน้อยมีหน้าหรืออะไรอย่างนี้พอโพสต์ไปเยอะแยะมากมาย
ปรากฏว่ามีสายตรงโทรหาพี่เป๊กโทรมาบอกว่าบอกพี่ธัญญาบอกว่า
ธัญญาพี่เป๊กจะทานข้าวหรือเปล่าเปล่าที่โพสต์เบาหน่อย
นึกว่าจะเรื่องถามเรื่องอะไร โดนสามีปลา
ทำไมทำไมทำไมพี่เป๊กต้องปามันยังไง
เพราะว่ามันบาดใจเออแต่พี่ธัญญาบอกว่า
พี่เป๊กคืออย่างนี้ที่โพสต์ไปทั้งหมดแอดมินทำแกไม่ได้ทำ

รวมไปถึงมีคนติดต่อให้พี่ธัญญาไปรับบทเมียหลวงจริงแล้ว
ธัญญาบอกพี่มันเขี้ยวมากอยากเล่นมาก
แต่ว่าตอนนี้พี่ติดว่าพี่ไม่มีเวลาเลยน้อง
เออไปฟังสัมภาษณ์เมียหลวงยืนหนึ่งเลยค่ะ
ทีมค่ะทีมซึ่งซึ่งตัวตัวเราอะเราฟาดฟาดฟาดไม่เป็นหรอก

ซึ่งถ้าเกิดว่ามีอันไหนฟาดแรงไปก็จะมีสายตรงมาแล้วพี่เป๊ก

ก็มีติดต่อมาแต่ว่าไม่ใช่บทเมียหลวง
แต่ว่าก็เป็นเรื่องอื่นมีซีรีส์บ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าตอนนี้เราละครก็ยังพักอยู่
ละครเดี๋ยวไว้อีกสักพัก
ทำตรงนี้ไปก่อน ใช่ใช่ค่ะ นะคะชอบคำว่าสักพักนะ
ค่อยกลับมาเล่นตอนนี้ก็เล่นกับพี่เป๊กไปก่อนนะคะ
อันนี้แซวแซวแซว คุณสามีเขาก็บอกบ้า
ก็ติดตามเพจของพี่ธัญญาได้ใครมีปัญหาอะไรก็ไปปรึกษาทางนั้นเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ